พระของสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งท่านคลั่ง
คลั่งแล้วไปชิงรถขับหนีครับหนีไกลเป็นยี่สิบกิโลเมตรนะครับ
จนกระทั่งไปชนท้ายรถกระบะถูกจับในที่สุด
มีไหม ในตัวจะมีสารเคมีไหมไปดูครับ

คุณวราพรเห็นเนี่ยรถสีม่วงนี่คันที่สองแล้วนะ ชิงมาเป็นคันที่สองแล้ว โอ้ค่ะ
เนี่ยครับตำรวจสภแม่สอดจังหวัดตากไล่ติดตามพระบอยครับที่ก่อเหตุชิงรถของญาติโยมแล้วขับหนีออกจากสำนักสงฆ์บ่อลูกรัง
นะฮะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สอบสวนทราบว่าพระบอยอายุ สามสิบสี่ ปีมาบวชจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งบนเขาแม่สอดนาน สี่ ปีแล้ว
แล้วเพิ่งจะย้ายมาที่สำนักสงฆ์บ่อลูกรังได้เพียงสี่วัน จู่ๆก่อเหตุขโมยรถกระบะก่อน
แล้วเสียบกุญแจคารถน่ะ ในวัดเลยพระบอยขับหนีไม่รู้ก่อนท่าน ในวัดเลย
บวชท่านเป็นนักแข่งรถหรือเปล่าเพราะในรายงานข่าวบอกว่าโอ้โห ขับชำนาญ
อย่างกับนักแข่งรถ ต่อมานะครับขับรถกระบะไปจอดหน้าเต็นท์ขายรถมือสองแล้ว
วิ่งไปชิงรถเก๋งคันนี้หุ่นไดสีม่วงเนี่ย
อันนี้เจ้าของติดเครื่องไว้เหมือนกัน
แล้วขับหนีมุ่งหน้าเข้าไปในเขตเทศบาลนครแม่สอด

พระบอยขับหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีกได้อย่างชำนาญเลยครับ
สุดท้ายมาถึงสามแยกโรงพยาบาลแม่สอดตรงนี้
ไปตายเอารถกระบะรถกระบะจอดติดไฟแดงอยู่

ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยหนีมาไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรครับ
ตรวจค้นในย่ามเจอเงินสดหลายพันบาทอยู่ครับ

บอยมีอาการผิดปกติให้การวกวนวกวนเหมือนคนเสียสติ
แต่ยอมรับว่าขโมยรถมา
ล่าสุดนำตัวพระบอยไปตรวจหาสารเสพติดมีไม่มีครับมีไม่มี
มีครับแต่ยังไม่สามารถระบุชนิดได้อยู่ในร่างกายของท่าน
นะครับจึงควบคุมตัวพระบอยไปศึกที่วัดป่ากลางเขาแม่สอดแล้ว
จากนั้นตำรวจคุมตัวอดีตพระบอยไปดำเนินคดีในข้อหา
ขับรถเสพสารเสพติดและขับรถประมาทหวัดเสียว
ส่วนรถที่ถูกชิงไปทั้งสองคันที่ได้รับความเสียหายนะครับ
มีพระชั้นผู้ใหญ่ มีพระชั้นผู้ใหญ่จะมาช่วยจ่ายค่าเสียหายให้แทนครับ